คุณผู้ชมทีนี้มาดูกันหน่อยค่ะเรื่องนี้นะคะหลังจากที่ทนายอานนท์นำพา
อย่างที่บอกไปว่ามีการโพสต์เฟซบุ๊คเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาบอกว่า
พลเอกประยุจันทร์โอชาจะมีการลาออกก่อนวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ล่าสุดค่ะนางสาวปรินาไกรคุปสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐนะคะ
ได้มีการเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งความดำเนินคดีอาญา
คือคุณปรินาบอกว่าก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแสดงจุดยืนชัดเจนมาตลอดว่า
จะไม่ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีดังนั้น
การโพสต์ข้อความของทนายอานนท์ว่าพลเอกประยุทธ์จะลาออก
มันมีกำหนดช่วงเวลาที่ชัดเจนแบบนี้ก็คือก่อน ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
ลักษณะแบบนี้เป็นการจงใจนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จมาเผยแพร่
ระบบคอมพิวเตอร์ปลุกปั่นสร้างกระแส
ทำให้สังคมเกิดความสับสนเข้าใจผิดจากข้อความดังกล่าว
อันนี้คุณปรินาบอกว่ามันเป็นอาญาแผ่นดินก็เลยไปแจ้งความเอาผิดแบบนี้นะคะ
แต่ว่าคุณปรินาก็ต้องดูข้อความดีจากนายอานนท์นะ
คือเขาเขียนว่าประยุทธ์อาจลาออก
ซึ่งไม่รู้ว่าใช่นายกรัฐมนตรีประยุทธ์ไหนนะฮะลาออกจากไหน
ก็ต้องว่ากันไปนะครับ